วันนี้เราจะเริ่มกันที่เมื่อวานที่มีข่าวเศร้านะฮะ
แม่ชีสันสนีเสถียรสุดผู้ก่อตั้งเสถียรธรรมสถานที่ท่านเสียชีวิตอย่างสงบ
ด้วยโรคมะเร็งที่กระเพาะอาหารนะครับ
คุณยายตุ๋นพี่สาวแท้นะครับได้เปิดเผยวินาทีก่อนที่ท่านจะสิ้นลมบอกว่า
มีพระชั้นผู้ใหญ่สองรูปมาเยี่ยมโดยไม่ได้นัดหมายและร่วมภาวนาให้แม่ชีสันสนีนั้นกลับคืนสู่ธรรมชาติอย่างสงบครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้คุณสายสัมพันธ์ปัญญสิริหรือว่าคุณยายตุ๋นเป็นพี่สาวแท้เลยนะครับ
เปิดเผยวินาทีสุดท้ายก่อนที่แม่ชีสันสนีเสถียรสุดท่านจะเสียชีวิต
แล้วก็ท่านเป็นผู้ก่อตั้งเสถียรธรรมสถาน
โดยมีพระธรรมโพธิวงศ์เจ้าอาวาสวัดไทยพุทธคยา
หัวหน้าพระธรรมทูตสายประเทศอินเดียเนปาน
และพระปัญญานันทมุณีท่านเจ้าวาดวัดชลประธานรังสฤษ
เดินทางมาเยี่ยมที่เสถียรธรรมสถานโดยมิได้นัดหมาย
และได้ร่วมภาวนาส่งชีวิตกลับคืนสู่ธรรมชาติอย่างสงบ
เมื่อวานนี้เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบสามนาทีนะครับสิริ อายุ หกสิบแปด ปี หนึ่ง เดือนนะฮะ เจ็ด วัน
โดยเป็นการบวช สี่สิบเอ็ด พรรษา
แม่ชีสันสนีท่านรักษาโรคมะเร็งกระเพาะอาหารตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ
จนเมื่อวันที่หกธันวาคมที่ผ่านมา แม่ชีขอเลือกรักษาแบบประคับประคอง
ตามเจตนารมณ์ที่เคยบอกไว้ แล้วก็กลับมาพำนักที่เสถียรธรรมสถาน
ภายใต้ความเห็นของแพทย์แล้วก็เสียชีวิตที่นี่นะครับ
รวมระยะเวลารักษาทั้งหมดสี่ปีครับ
ช่วงสุดท้ายเนี่ยท่านก็ยังใช้กายสังขารท่านเนี่ยเป็นครูอยู่นะคะ
ทำให้เห็นว่าทุกอย่างนี้มันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป
แล้วก็เห็นการเปลี่ยนแปลง
ดูอยู่อย่างนี้ก็ได้ท่านผ่องใสนะคะ
ช่วงที่ท่านป่วยเนี่ยค่ะ ด้วยภาวะของโรคด้วยการให้ยาด้วยอะไรต่างๆเนี่ย
ผิวกายของท่านก็เปลี่ยนไป
กายซึ่งเคย ผ่องใส ก็ดูซูบผอมไป ค่ะ
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ท่านไม่เคยเปลี่ยนนะคะคือจิตใจท่าน
มั่นคงและก็แข็งแรงและก็มีความมุ่งมั่นตลอดเวลาค่ะ
ไปดูประวัติของแม่ชีสันสนีนะครับ
ท่านนามสกุลเดิมก็คือปัญญาสิริชื่อเล่นชื่อตุ๊กตาครับ
ท่านเป็นชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
และเป็นลูกสาวคนเล็กของพี่น้องสองคน
อายุได้สิบห้าปีท่านสูญเสียมารดานะครับ
ตัดสินใจเข้ากรุงเทพมหานครมาเรียนต่อระดับปริญญาตรี
และเข้าสู่วงการนางแบบหลายท่านอาจจะไม่ทราบนะฮะ
ท่านได้รับตำแหน่งรองมิสออดาสนะครับ
วบรางวัลนางงามบุคลิกภาพจนกลายเป็นดาวเด่นของสังคม
ก่อนจะสละทางโลกเมื่อปี สองพันห้าร้อย
บวชชีที่วัดสิริพงศ์ธรรมนิมิตร
และปี สองพันห้าร้อยสามสิบ นะครับก่อตั้งเสถียรธรรมสถาน
จนกลายเป็นผลงานแห่งชีวิตของท่าน
ชีสันสนีให้ข้อคิดคำสอนที่เต็มไปด้วย
ความเมตตาความเข้าใจโลกเข้าใจมนุษย์
และมีแนวคิดร่วมสมัยเช่นอะไรบ้าง
นี่แหละครับแม้จะอยู่ห่างกันแสนไกล
หรือความตายมาพรากเมื่อจิตสงบเราจะพบกันเสมอ
อันนี้ถือว่าเป็นแนวคิดที่ทันสมัยนะครับ
ถูกใจคนที่อยู่ในร่วมสมัยนี้
อีกแนวคิดหนึ่งนะครับเมื่อมีโอกาสให้จงให้
อย่ามัวลังเลสงสัย ว่าจะได้กำไรหรือขาดทุน
ส่วนอีกความเห็นหนึ่งนะครับแนวคิดหนึ่งก็คือ
กระตันยูยังไม่พอต้องต่อไปให้ถึงกะตะเวทิตา
เพราะกระตันยูแปลว่ารู้คุณท่าน
ส่วนกตเวทิตาแปลว่าตอบแทนหรือสนองคุณท่าน
แล้วมีอีกคลิปหนึ่งนะฮะที่เป็นคลิปไวรัล
เป็นชาวเน็ตเนี่ยนะครับแชร์กันเยอะทีเดียวนะฮะ
ท่านฝากข้อคิดถึงคนที่เป็นพ่อและแม่
ว่ายังไงเชิญชมครับ
ใจคุณได้ มันคนละเจนด้วย
เพราะฉะนั้นจงรู้ว่าเรามีลูก
อย่างที่ลูกไม่ใช่ของเรา

เพราะฉะนั้นจงรักเขาอย่างที่เขาเป็น
แม้เขาไม่น่ารักก็อย่าเกลียดเขา

ในฐานะที่เราเป็นผู้ให้ชีวิต
นะครับท่านเป็นอาสาสมัครของ เสถียร ธรรมสถาน ก็ออก มาระบุ บอกว่าวันนี้นะครับ จะ เคลื่อนศพ จากอาคาร ธรรมา สม นะฮะ ไป สู่ ธรรม ศาลา กราบเคารพ กาย สังขารรดน้ำ ภาพ ของแม่ ชีและ ทำพิธีสวดอภิธรรมคืนแรกในเวลาหที่เราจะรู้เจ็ดวันแรกทดสอบ ฉะนั้น ในเจ็ดวันแรกที่ รอเรา ก็รู้ว่าทุกคนอยาก แสดงออก อยากจะ ส่ง พลังงาน เรา จึงเปิด ช่องทางให้ ได้แสดงกตัญญูตา ออนไลน์นะคะกตัญญูตา อาลัยออนไลน์คือการ กโมงเย็นนะครับที่
จนครบกำหนดหนึ่งสัปดาห์ก็คือตั้งแต่วันที่
วันนี้นะครับไปจนถึงวันที่ สิบสี่ ธันวาคม
จัดกิจกรรมภายในนะฮะเป็นการจำกัดจำนวนคน
ตามมาตรการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า
แล้วก็ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ธันวาคมไปจนถึงวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์

จะเปิดให้ประชาชนทั่วไปที่ฉีดวัคซีนครบสองเข็มตรงนี้ดูมาตรการดีๆนะฮะแล้วก็มีผล
เข้าไปกราบเคารพกายสังขารที่เสถียรธรรมสถานได้
ตั้งแต่เวลาเก้านาฬิกาถึงสิบหกนาฬิกาของทุกวัน
และขอความร่วมมือสวมชุดขาวนะครับ
แล้วก็งดรับพวงหลีดเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อม
และวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์จะเคลื่อนย้ายสังขาร
ยังหุบเขาโพธิสัตว์ที่อำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรชบุรีต่อไป
คุณผู้ชมครับมีภาพที่เพิ่งเข้ามาถึงที่สถานีเมื่อสักครู่นี้นะครับ
เป็นญาติและลูกศิษย์ของแม่ชีสันสนีเสถียรสุดมากกว่า สองร้อย คน
ไปร่วมกันนะครับเดินแล้วก็เคลื่อน
กายสรีระสังขารแม่ชีสันสนีจากอาคารธรรมสมผ่านลานโพ
ซึ่งเป็นต้นโพขนาดใหญ่สัญลักษณ์ของเสถียรธรรมสถาน
จากนั้นก็ผ่านห้องพระบรมสารีริกธาตุ
ที่ได้รับมาจากสาธารณรัฐสังคมนิยมประชาธิปไตยศรีลังกา
เดินผ่านถ้ำนิพพานชิมลอง และข้ามสะพานแห่งสติสู่ธรรมศาลา
เป็นสถานที่ตั้งสรีระสังขารตลอดนะครับ
ตั้งแต่วันที่ แปด ถึง สิบห้า ตุลาคมนี้
ทั้งนี้การเดินขบวนดังกล่าวนะครับเป็นเส้นทางที่แม่ชีสันสนี
มักจะใช้เป็นเส้นทางเดินจงกลมของท่านครับ
นี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดที่เพิ่งส่งภาพเข้ามาเลยนะคะ